ข่าวแรกไปดูเรื่องราวของหญิงสาวชาวมงคคนหนึ่งที่ถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านข่มขืนนะครับ
เธอเองก็เสียชีวิตแล้วนะครับตอนนี้
แต่ว่าสิ่งที่มันตามมาคือเธอมีการเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายเอาไว้
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยรวมทั้งประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เดินทางไปพบกับตำรวจให้เร่งรัดเรื่องของคดีบอกว่า
ถึงแม้ผู้เสียหายเนี่ยจะตายไปแล้วแต่คดีเนี่ยยังเดินหน้าต่อนะยังไม่สิ้นสุดนะครับ
เหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวมงค์วัย ยี่สิบสอง ปีที่ถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งลวงไปข่มขืน
แล้วก็มีการโพสต์ลงโซเชียลทำให้ผู้เสียหายเนี่ยอับอายครับ
เธอก็อยู่ไม่ได้ก็เลยไปกินยาฆ่าแมลงหวังจะฆ่าตัวตาย
แต่ญาติไปเห็นก็ช่วยกันได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษา
อยู่ที่โรงพยาบาลลำปางก็รักษาได้ทันนะฮะ
แต่ว่าถูกเปิดเผยมาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
จนกระทั่งล่าสุดนะฮะผู้เสียหายเสียชีวิตแล้ว
คุณผู้ชมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ด้วยอาการไตวายเฉียบพลันนะครับ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่า
ในเรื่องของคดีซึ่งตอนนี้ถึงแม้ผู้เสียหายจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม
แต่ว่าการดำเนินคดีนั้นต้องดำเนินต่อไปให้ถึงที่สุด
เพราะผู้เสียหายได้มอบอำนาจในการดำเนินการทั้งหมดเอาไว้แล้ว
โดยผู้เสียชีวิตนะฮะได้ไปให้ปากคำเอาไว้ระบุวันเกิดเหตุคือ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเธอได้มีการเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายเอาไว้
เขียนเอาไว้แบบนี้ใจความในกฎหมายนี้นะฮะบอกว่า
คุณยังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ไหมคิดได้อย่างไรว่าหนูจะหลอกคุณ
อย่าคิดว่าจะยอมให้จบหนูรู้ว่าคุณกลัวจะเสียค่าสินสอดขอหนูเป็นเมีย
ไหนบอกว่าเลิกกับเมียแล้วเมียเป็นคนเลวแต่ขังเธอไว้ในบ้านไม่ให้ไปไหน
อันนี้เป็นจดหมายที่ผู้เสียหายผู้เสียชีวิตเขียนเอาไว้ให้คุณผู้ชมตีความเองว่า
ใจความที่เธอเขียนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอย่างไร
อันนี้เป็นสิ่งที่เธอเขียนเอาไว้นะครับทีนี้ ทางด้านของก่อนหน้านี้เองเนี่ย
ผู้เสียหายเองก็ได้มีการไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกไกรสิทธิ์พรมปฏิมานะครับ
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองลำปางแล้วเนี่ย
รวมไปถึงรายชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของบุคคลที่จองห้องพักสามคน
ว่าต้องรอตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสามารถยืนยันตัวบุคคลต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคน
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเธอ

ทราบข้อมูลบอกว่า ช่วงเที่ยงของวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเห็นอดีตผู้ใหญ่บ้านและผู้เสียหายไปเปิดห้องพักบนชั้นสอง เพียงห้องเดียว
ซึ่งฝ่ายหญิงใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเอาไว้
กระทั่งสักประมาณบ่ายสามโมงฝ่ายชายลงมาซื้อกับข้าวแล้วก็กลับขึ้นไปห้องใหม่
นายอาจริยะกล่าวบอกว่าก่อนที่ผู้เสียหายจะเสียชีวิตได้เข้าไปสอบถามรายละเอียดของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว
โดยสื่อสารกันกับครอบครัวด้วยการเขียนข้อความแล้วก็พูดได้เพียงเล็กน้อย
ซึ่งวันเกิดเหตุก็นัดพบกันไปเจอกันที่ตัวเมืองลำปาง
เพื่อให้พาไปซื้อยาแผนโบราณแก้อาการปวดหลัง
แต่ถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ออกอุบายว่าจะพาไปทานข้าว
แล้วก็ลงมือล่วงละเมิดทางเพศ
ส่วนชายอีกสามคนที่ตามไปสมทบนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับการก่อเหตุแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นแต่ล่าสุดนั้น
เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วย